ส่วนที่ตลาดพระเครื่องที่จังหวัดอ่างทองก็เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายขึ้นมา
เรียกว่าแตกตื่นกันทั้งตลาดนะคุณผู้ชม
ว่าแต่มีใครมาบุกรุกแล้วใครเป็นฮีโร่ไปดูกันค่ะ
ไปค่ะไปดูบรรยากาศขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านในตลาดพระเครื่องเมืองอ่างทอง
ช่วยกันตามหาผู้บุกรุกอยู่แถวนี้แหละแต่ไม่รู้อยู่ไหน
ก็ต้องมองดูมองซ้ายมองขวาส่องเข้าไปในรถมอเตอร์ไซคันนี้
เขาบอกว่าผู้บุกรุกเนี่ยมันมุดเข้าไปในนี้มันไปอย่างไว
มันคืออะไรล่ะถ้าไม่ใช่เจ้างูเขียวค่ะ
โอ้โหเลื้อยอย่างไวจริงและทุกคนก็ช่วยกันหานะคะ
หลังจากที่หาอยู่นานมันโผล่ออกมา ทุกคนทุกคน แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
มันไวจริง ทุกคนคือตามหานะคะว่ามันไปหลบที่ไหนออกจากมอเตอร์ไซค์แล้วหลบไปไหนอีกนะคะ มันแป๊บเดียวอะ
จนมันเลื้อยออกจากตลาดไปซ่อนที่รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่อีกคันนึง
นี่ดูสิ โอ้โห วุ่นทั้งตลาดจริง
แตกตื่นทั้งอำเภอเพราะเธอนี่แหละนะมันไปซ่อนอยู่ที่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีม่วง
ทะเบียนหนึ่งกไก่จจแปดหกเก้าแปดค่ะ

มันไม่ได้เปลี่ยนสีได้ตามตุ๊กแก่จิ้งจก
แต่มันคงชอบรถสีหรือเปล่า

กู้ภัยเนี่ยก็จ้องอยู่นานว่าจะเคาะตรงไหนงัดตรงไหนมันไปซ่อนอยู่ตรงไหน
ท้ายที่สุดมันก็โผล่มาให้เห็นอยู่ที่ส่วนหน้าของรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ

คุณผู้ชมเชื่อไหมทันใดนั้นเองเหมือนมีพ่อพระมาโปรด
เซียนพระคนหนึ่งที่ชาวบ้านรู้จักกันดีชื่อว่าเฮียงู

เฮียงูมาแล้วเฮียงูเนี่ยอายุหกสิบเอ็ดปีนี่นะคะก็เดินมาปุ๊บ
เห็นแล้วแว๊บตัวเขียวใช้มือเปล่านี่แหละค่ะ
จับเจ้างูเขียวอย่างคล่องแคล่วโดยไม่มีท่าทางกลัวอะไรใดเลย

จริงเนี่ยเฮียงูชี้ชี้เล็งอะเดี๋ยวสัก

ดึงออกมาซะอย่างนั้นนะคะ
แต่ก็ว่าไปเจ้างูเขียวนี่มันเลื้อยดีจริงนะคะมันก็เลื้อยหนีหลดลอดพ้นเงื้อมมือของเฮียงูไปได้อีกรอบหนึ่ง

เอาเท้าเหยียบไว้แล้วก็จับขึ้นมาพร้อมกับโชว์ให้พี่กู้ภัยดู
สุดยอดสมชื่อเฮียงู
จริงนะจับได้แล้วอ้าวโชว์ซิขนาดเท่าไหร่
แล้วก็ส่งให้พี่กู้ภัยนะคะแล้วก็ใส่กระสอบส่งคืนธรรมชาติ
ชาวบ้านเท่านั้นปรบมือกันเกลียวกราวสิจ๊ะ
โล่งอกนะ เฮียงูแกทำไมมีความสามารถแบบนี้
ว่าก็ว่าไป อดีตเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจับงูเลยนะ
งูเนี่ยเป็นวิทยากรสอนการจับงูให้หน่วยงานต่าง
ตอนนี้เลิกจับงูมาจับพระ
ไม่ใช่สิมาให้เช่าบูชาพระ
หรือว่าแกจะมีอะไร เซียนงูด้วย
เป็นของขลังอยู่ในตู้หรือเปล่า
เฮียงูมีอะไรก็บอกกัน

มือเปล่านี่ไม่ธรรมดาแต่บอกแบบนี้ว่าอย่าทำตามนะ
ไม่ใช่เด็กน้องหนูเห็นงูเอามือไปจับ